ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยเออแบบนี้ก็มีด้วย
เออกู้ภัยรถฉุกเฉินนะคะเขาก็อาจจะต้อง
เวลาเขาเปิดไซเรนเวลาเขารีบแน่นอน
บางทีมันต้องปิดถนนเขาอาจจะมีเคสผู้ป่วยฉุกเฉิน
แต่ผู้ชายคนนี้ด่ากู้ภัยให้ของลับแล้วบอกว่าทำให้รถติดค่ะ

มาเนี่ยมาแล้วเนี่ย แล้วเมื่อกี้มันผมไม่รู้ รถเขาฉุกเฉินพี่เห็นไหมพี่ว่ารู้ว่ามีกี่เคสผู้ป่วย
ยี่สิบสี่ชั่วโมงตอนเนี้ยเขาไป

คือกู้ภัยเองเขาก็เริ่มโมโหเหมือนกันอยู่ดีไปด่าเขา
จะไปให้ของลับเขาหาว่าเขารถติดเขาก็บอกว่า

ผู้หญิงเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์เธอก็พยายามช่วยห้ามปราม
ก็เกาะผู้หญิงเอาไว้อยู่ตลอดเวลาแล้วเกาะเอวแบบนี้
นเลยค่ะฟังเนี่ยจากที่เราฟังจับใจความได้แบบนี้บอกว่า
เหมือนกู้ภัยเขาก็ตอบว่าว่าไปด่าเขาทำไม
แล้วเหมือนกับว่าทางนี้ไปให้ของรับกู้ภัยเขาด้วย
แล้วไปด่าเขาว่ากู้ภัยทำให้รถติด
ด้านคนถ่ายคลิปเองก็พยายามอธิบายให้ฟังว่า
กู้ภัยกำลังใส่ท่อช่วยหายใจผู้ป่วยอาการหนักอยู่นะ
ไม่ได้มีการมาจอดรถปิดถนนกันเล่น
ผู้หญิงคนที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็พยายามพูดกับผู้ชาย
คนที่ซ้อนเธออยู่เนี่ยแล้วบอกว่าให้ขอโทษกู้ภัยซะ
และพยายามชี้แจงว่าคนนี้เขาเมา

แต่ผู้ชายยืนยันไม่ขอโทษ
จนสุดท้ายผู้หญิงคนขี่มอเตอร์ไซค์นี่แหละค่ะต้องขอโทษแทน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยปลวกแดงนะคะซึ่งก็เป็นคนถ่ายคลิปนี่แหละ
ชื่อว่าคุณแต๊กอายุสามสิบเอ็ดปี
เล่าค่ะว่าตอนก่อนเกิดเหตุไปรับผู้ป่วยอาการหนักนะ
แล้วผู้ป่วยนี้ชีพจรอ่อนมากมาจากพื้นที่มาบยางพรค่ะ

ประสานรถโรงพยาบาลมารับผู้ป่วยแบบฉุกเฉิน
หลังจากรถมาถึงตรงจุดเกิดเหตุ
กู้ภัยกับรถพยาบาลก็มาจอดเทียบกัน
เพราะอะไรเขาต้องขนย้ายผู้ป่วยไง

แล้วจังหวะนั้นต้องมีการช่วยกัน
ท่อช่วยหายใจให้กับผู้ป่วยรายนี้
ใช้เวลาจริงมันก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำ
รถติดเข้าใจก็รถก็ยังวิ่งได้ประมาณเลนหนึ่ง
จังหวะนี้มอเตอร์ไซคันในคลิปนี่แหละ
ขับสวนเลนขึ้นมาให้ของลับ
แล้วด่าลั่นถนนโวยวายว่า
จอดรถปิดถนนทำไมทำให้รถติดเห็นไหม

เขาก็เลยย้อนกลับมาถามผู้ชายคนนี้ว่า
เป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วมีมอเตอร์ไซค์ผัวเมียเขาปุ๊บมาด่ากู้ภัยว่าของลับครับ ครับผมถามว่าทำไมต้องด่ากู้ภัย ครับผม ครับ หลังจากส่งคนเจ็บเสร็จผมวิ่งกลับไปถามว่าทำไมถึงด่า ครับแล้วแล้วเขาตอบว่าไงครับ เขาบอกว่า
จราจรมันทำไมต้องปิดอะไรไอ้หลายทางช่องทางครับ มันเลยว่าเดี๋ยวกลัวเกิดอุบัติเหตุทั้งที่กู้ภัยอะสัญญาณไฟว่าไอ้วับวาบอะ มันต้องเป็นสัญญาณไฟที่ว่าฉุกเฉินอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับครับ ครับผม ครับ

สุดท้ายเนี่ยเขาก็พูดคุยจนเข้าใจ

ก็เลยยอมที่จะเป็นคนยกมือไหว้ขอโทษค่ะแทน

คือต้องแบบเอามือมาลัดเอาไว้ว่าเธอไม่ต้องพูดแล้ว